เรื่องเกี่ยวกับนายอัจฉริยะมีการออกมาเปิดเผยทั้งคลิปเสียง
แล้วก็บอกว่าจริงมีคลิปวีดีโอด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาเปิดเผยต่อ
เรื่องของการวิ่งเต้นคดีของเอมมี่แอมเมเรียนั่นเอง
และคดีอื่นที่ทนายรูปหล่อหรือคนรูปหล่อดูแลอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้เดินสายไง
เช้าก็ไปบชนบ่ายก็ไปสำนักงานอายการสูงสุด
เพราะว่านายอาชริยะบอกว่าคดีการวิ่งเต้นกรณีเอมมี่เนี่ยนะ
มีทั้งขาราชการพลเรือนแล้วก็อายการมาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็เลยหอบหลักฐานไปที่บชนกันก่อน
มอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ส่วนช่วงบ่ายไปสำนักงานอายการสูงสุด
เพื่อให้อายการอุทธรณคดีที่สารยกฟ้องคดีเอมมี่นั้น
แล้วก็ให้พิจารณาคดีชั้นอายการว่ามีข้อผิดพลาดหรือเปล่า

แต่ว่ารอบนี้อยากเจอทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบานเลย
อาชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เลยเดินทางไปพบพลตำรวจโทชานเทพเสสเวท
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะมารอบนี้จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เอาหลักฐานเรื่องการวิ่งเต้นคดี
กรณีนางสาวอมาเรียจาคอปหรือว่าเอมมี่เนี่ย
พ้นข้อหายาเสพติดเอามายื่นด้วย
แล้วก็บอกค่ะว่าภายในสามวัน
จะดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการวิ่งเต้นคดีนี้
มีตำรวจด้วยส่วนจะเป็นข้อหาอะไร
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่มั่นใจยืนยัน
ว่ายังไงก็โดนข้อหานักแน่นอนนะคะ
เพราะว่าก็เชื่อว่าตำรวจนายนี้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ
เป็นพยานที่ผู้ต้องหาใช้ในการต่อสู้คดี
ปรากฏหลักฐานในชั้นการเบิกความของศาล
ทั้งที่จริงเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้เลยนะ

มันห่างไกลกันด้วยค่ะในพื้นที่ห่างไกลกันด้วย
แต่ทำไมสอนอนี้ตำรวจจากสอนอนี้มามีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งก็จะทำให้มีผลกับคดีความ
ครับก็เป็นตำรวจสนสารแดง
ที่คุณอาชียะเขาพูดบ่อยว่าตำรวจเนี่ย
ข้ามเขตหรือเปล่าหรือว่ามีเหตุผลคนใด

ค่ะ ส่วนคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในคดีนี้
ก็มีการเรียกตัวให้นายอัชริยะมาสอบปากคำ
ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นายอัจฉริยะบอกว่า
จะไม่เดินทางมาพบจนกว่าจะมีการเปลี่ยนชุดคณะกรรมการ

เขาบอกว่าเขาอยากให้เปลี่ยนชุดเพื่อความยุติธรรม
ชุดของคณะกรรมการที่เป็นตำรวจสนสายไหมไง

เพราะว่าตำรวจชุดนี้ทำคดีและมาเป็นคณะกรรมการด้วย
ได้อย่างไรฟังเสียงนายอาชียะนะครับ
เราอาจจะมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เลย

เป็นตำรวจครับตำรวจที่เราเชื่อว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ
คือเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเอมมี่
แล้วเขามามายุ่งเกี่ยวได้ยังไง
เอาเป็นว่าคือเขาอยู่นอกโคจร
มาเกี่ยวถึงขั้นเกี่ยว
เขาก็มีผลเขาเองก็มีผลในทางคดี
คือเป็นพยานเป็นพยานที่ไม่ใช่

ซึ่งเรายืนยันนะครับว่ามันเป็นขบวนการ

มันมีขบวนการที่สามารถวิ่งเต้นล้มคดีได้
เราถือว่าเป็นเรื่องของบ่อนทำลายชาติยิ่งกว่าอีก
ดังนั้นเนี่ยในการทำครั้งนี้เนี่ย

เพราะว่า หลักฐานมันค่อนข้างชัด
นี่แหละฮะถึงแม้ผมจะถูกยิงตายก็ยินดี

แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ก็หนึ่งมีตำรวจสนสารแดง
และสองคนที่อ้างว่าเป็นอายการเข้ามาเกี่ยวข้อง
และผมมีพยานเรียกตัวเองว่ากุ้งมังกร ห้าหมื่น บาท

คุณเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะ
เป็นพยานสำคัญเลยแหละที่กลุ่มความลับเรื่องนี้
แล้วก็กลุ่มความลับของทนายรูปหล่อด้วย
แต่ผมยังไม่เปิดเผยตอนนี้นะ
เดี๋ยวผมจะเปิดเผยเดี๋ยวรอดูกันอีกไม่กี่วันหรอก
นี่เขาก็บอกไว้ กุ้งมังกรคืออะไรฮะ

ตอนเช้าหลังจากที่ไปยื่นหนังสือแล้ว
ที่บชนแล้วบ่ายบ้างค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปต่อไปที่สำนักงานอายการสูงสุด

แล้วก็ให้ความเป็นธรรมในการพิจารณาคดี
เพราะว่าหลักฐานมันไปเชื่อมโยงกับอายการด้วยไง
อย่างที่บอกว่าคดีนี้มีทั้งตำรวจ
ข้าราชการพลเรือนแล้วก็อายการ
ขบวนการนี้มันรวมหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีบุคคลที่แอบอ้างตัวเป็นอายการ
ก็เลยอยากมายื่นให้ทางอธิบดีอายการ

เมื่อวานนี้ทางด้านรองโฆษกอายการสูงสุด
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียน
ก็ได้บอกว่าอายการที่ทำคดียาเสพติดของเอมมี่เนี่ย
ระบุว่าเป็นรูปคณะกรรมการ

ทุกคนไม่เคยมีประวัติการเรียกรับผลประโยชน์
ส่วนเรื่องพยานหลักฐานที่นายอัชริยะนำมายื่น
หลังจากนี้ก็จะให้ทางอธิบดีอายการสูงสุดพิจารณา
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ประกอบกับการสืบสวนของทางตำรวจนครบาน
ถ้าเกิดพบนะว่ามีอายการคนไหนไปร่วมทุจริตด้วย
ทางสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยพร้อมที่จะเอาผิดทางวินัยร้ายแรงเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีบุคคลอื่นอ้างตัวว่าเป็นอายการ

อันนี้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายสูงสุดเหมือนกัน

เพราะว่าเมื่อวานทางอธิบดีอายการเนี่ย

อายการเจ้าของสำนวนในคดีเอมมี่นะ

แต่ตำรวจเอาสำนวนมาส่งวันสุดท้าย
ตรวจดูสำนวนทำมาไม่เรียบร้อย
เรื่องนี้นะครับทางอธิบดีอายการบอกว่า
จำเป็นที่ต้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง

ผมฟังความคิดเห็นของทนายความหลายคน
เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจสอบสวน

ถ้าส่งล่าช้าหรือส่งช้า

มีผลต่ออายการที่จะพิจารณาสำนวนไม่ทัน

ตำรวจถึงส่งสำนวนมาถึงอายการช้า

มีทนายคนดังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

ว่าไม่ได้ระบุว่าคือทนายคนไหน
นายคนดังทนายรูปหล่อไม่ได้ระบุว่าคือใคร
แต่หลายคนที่ติดตามข่าวเขาก็ไปโยงกันนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็มีเรื่องเหมือนกับจะไม่พอใจกันมาก่อน
ก็เลยไปสอบถามทนายตั้มนิดนึง

เขาก็พูดถึงไปถามเรื่องการประชุมสภาธนายความ

นายตั้มเขาบอกว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ทราบ
แต่ก็พร้อมจะไปชี้แจงมั่นใจว่าไม่ได้ทำผิด

จะมีไปร้องเรื่องมัญญาติทนายความด้วย

จะประชุมเรื่องของทนายตั้มกันช่วงวันสองวันนี้แหละนะครับ

ถ้าเขาประชุมกันแล้วเดี๋ยวเขาพิจารณาทนายตั้มยังไงบ้าง
ค่ะทนายตั้มก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะ

แต่อีกเรื่องหนึ่งทนายตั้มเรื่องนี้มันดังมากเลย

ที่เขาบอกว่าจะเอาผิดกับขบวนการนี้

เพราะว่าทนายตั้มทำคดีของเอมมี่ไง

เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
กุ้งมังกรตัวละห้าหมื่นหกหมื่นผมไม่เคยกิน
ผมเคยกินแต่กุ้งมังกรตัวละสองหมื่นที่หัวหิน

กุ้งมังกรตัวละสองพันที่หัวหิน
ไม่มีหรอกห้าหกหมื่นเนี่ยฟังเสียงเขาดีกว่าฮะ
คิดว่ามันเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ

ครับ แบบนี้ต้องต้องให้ให้ทางอัยการกับตำรวจเขาชี้แจงดีกว่า
เพราะว่าหลักฐานในสำนวนเราก็นำไปยื่นให้กับทางตำรวจแล้ว

ส่วน ทางตำรวจหรืออัยการเนี่ย
เขาจะมีความเห็นหรือคำสั่งยังไงเนี่ยนะต้องต้องดูทางนั้นนะครับ

นะครับเคยกินตัวละ สองพัน ที่หัวหิน
ที่ไหนที่เขาขายกันตัวละหกหมื่นนะครับไม่น่าจะมี
ก็เป็นการตอบเลี่ยงไปนะ
ใช่คุณแต่กุ้งมังกรตัวละสองพันที่หัวหินมันมีนัยยะนะดิฉันว่า
เพราะว่ารอบที่เขาเป็นสามสหายเป็นสามเกลอตอนนั้นน่ะ
ที่ไปไหว้พระที่หัวหินด้วยแล้วก็ไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหิน
ก็ไปกับนายอัชริยะทนายตั้มแล้วก็ทนายรณรงค์
ก็ไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้วก็

เพราะว่าผมเข้าไปดูในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม

ก็ล่าสุดก็เป็นการที่ไลฟ์สดนะครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงประมาณทุ่มกว่า
นาทีห้าสิบสองนาทีสิบห้าวินาทีของนายอาชียะ
ส่วนทนายตั้มก็เหมือนกันก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุด
ก็คือวันอาทิตย์เหมือนกันตอนประมาณ สิบโมงห้าสิบ ที่เขาบอกว่า
เรียนแฟนเพจที่รักหลังจากนี้ผมมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอะไรเนี่ย
แล้วก็บอกว่าให้โฟกัสเรื่องคดีหวยสามสิบล้าน

รอการเปิดเผยมาจากนายอาชียะอีกครั้งหนึ่ง
ว่าพยานคนสำคัญพยานที่กลุ่มความลับ
ของทนายคนดังอย่างกุ้งมังกร
บาทคือใครอย่างไร

จะรู้น่าจะรู้เพราะเขาบอกวันสองวันเขาจะเปิด
หรือถ้าเขาไม่เปิดในโลกโซเชียล
เขาก็หอบหลักฐานไปให้กับบชนเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ